ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่นครนายกนะครับ

คือที่วัดเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
เป็นพื้นที่ป่าช้านั่นแหละสร้างเป็นเจดีนะ
เพื่อให้คนที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
คนที่มอบที่ให้วัดด้วยเก็บอัฐิเก็บกระดูกของญาติพี่น้องของบรรพบรุษ

อยู่ดีวันดีคืนดีเจ้าอาวาสวัดบอกว่าจะเอาที่เนี่ยทำสารา
แล้วก็ให้รถแบ็คโฮลมาไถจนเฮียนเลยเจดงเจดีกระดกกระดูกญาติเขาเนี่ยไปหมดเลย
คือรถแบ็คโฮลไม่กล้าไถด้วยซ้ำอะคือกลัวแต่เจ้าอาวาสก็คะยั้นคะยอไถเลยไถเลยจนเขาต้องยอมไถอะ
บอกไม่มีกระดูกแล้วพวกเสพยาอะไรพวกนี้มันมาขโมยเอางงเอาเงินในโกรธในอะไรไปหมดแล้ว
เขาก็เลยไถไปเฉพาะอันเก่า เหลืออันที่ดูใหม่หน่อยแล้วเหมือนกับมีญาติมาไหว้มากราบเนี่ย
เหลือไว้เก้าอัน แต่ทีนี้มันก็เป็นเรื่องไง เป็นเรื่องเพราะว่าชาวบ้านเขาก็โอ้โหเขาก็แค้นดิ
ว่ามันทำได้เหรอมันเหมาะสมเหรอมาทำแบบนี้
กระดูกพ่อกระดูกแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเขาอะ จะไปหาจากไหนทีนี้จะไปเก็บตรงไหนจะ
เอาคืนมาจากยังตรงไหนอะไรยังไงอะเนี่ยเรียบเป็นหน้ากลองอย่างนี้เลยอะ
ใช่ฮะหายเงียบไปเลยครับตามตัวกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะฮะ
หรือว่าติของพวกเรานะครับเขาก็ไปเลยฮะ
ไปที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่วัดเกาะพิกุลศรีโสพล
เพราะว่าเรื่องนี้เขามีการแชร์กันในโซเชียลสังคมออนไลน์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะครับ
พอไปถึงก็พบว่า พระครูวิบูลวุฒิกิจซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวเขตหนึ่งที่ปกครองวัดแห่งนี้
ได้นำคณะสงฆ์พร้อมกับชาวบ้านมาตั้งโต๊ะแล้วก็นำเครื่องคาหวานมาทำพิธีขอขมากรรมแก่บรรพบุรุษที่อยู่ภายในเจดีย์ต่างๆนะครับ
หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา พระใบดีกาสมพงษ์เจ้าวาดวัดเกาะพิกุลศรีโสพล ได้สั่งให้รถแบ็คโฮ มาทำลายเจดีย์เก็บอัฐิไปกว่า ห้าสิบ องค์ พังเสียหายหมดเลย
ชาวบ้านก็พากันมาร้องเรียนถึงขั้นขับไล่เจ้าอาวาสนะครับ
พระครูวิบูลวุฒิกิจเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวเขตหนึ่งบอกว่าจากการลงพื้นที่แล้วก็สอบถามชาวบ้านเนี่ยทำให้ทราบว่าเจ้าวาดวัดทำไปโดยพละการนะครับไม่มีการบอกกล่าวอะไรกับชาวบ้านเลย
จ้าวาดวัดบอกว่าเอาไหนก็ไหนถือโอกาสเคลียร์ที่เลยละกัน
พื้นที่ตั้งเจดีเก็บอัฐิเหล่านี้เนี่ยขอเคลียร์ให้หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาอัฐิต่างเนี่ย
ที่กำแพงวัดชาวบ้านไม่ต้องบอกก็ได้
ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ที่ทำสลงสารา
แล้วก็เปิดเผยว่าการกระทำเช่นนี้
ได้เอาเรื่องเข้าที่ประชุมส่งแล้ว
มีมติให้เจ้าวาดวัด

ท่านเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวเขตหนึ่งบอกนะครับ
หลังจากที่มีกรณีนี้เนี่ยเอาเรื่องเข้าที่ประชุมส่งแล้ว
มีมติให้พระใบดีกาสมพงศ์
จ้าวาดวัดเกาะพิกุลศรีโสพลพ้นสภาพ
การเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้ส่วนความผิดอื่น

เมื่อได้รู้ข่าวก็เราก็ลุดมาดู
ในสถานที่แล้วก็ถามชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เจ้าวาดก็เขาบอกว่าทำโดยภาระการ
ทราบว่ารถแบ็คโฮลเนี่ยมา ทำลอกคลองลอกอะไรไป
ก็เลยคงจะถือโอกาสนี้
แล้วก็บอกให้รถแบ็คโฮลเนี่ย ให้มาจัดการตรงนี้ด้วย
แต่รถแบคโฮเขาบอกว่าอ้าวแล้วชาวบ้านรู้เรื่องกันหรือยัง

ก็เอาไปไว้ในที่กำแพงหมดแล้ว

เจ้าว่าทำอะไรโดยภารการ
มันก็ผิดในจัญญาพระสังคาธิการอยู่แล้ว

แต่ในที่นี้ก็เป็นที่บรรพบรุษของเขา

หรือพระใบติกาสมพงศ์เนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งเจ้าวาดได้

อันนี้เฉพาะสถานะเจ้าวาดวัดนะ

เดี๋ยวเราไปดูกราฟิกจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

จากนั้นเจ้าวาดก็ได้ทำการสั่ง

โดยมีการขยันขยอให้ทำถึงสองครั้งนะครับ
ครั้งแรกเนี่ยคนขับรถแบ็คโฮที่มาขุดลอกคูคลองบอกว่าไม่ยอมทำ
แต่ว่าเจ้าวาดวัดก็ขยันขยอให้ทำอีกก็เลยจำใจต้องทำตามเจ้าวาดวัด
หลังจากใช้รถแบ็คโฮลทำลายเจดีเก็บอัฐิแล้ว
พบว่ามีเจดีเก็บอัฐิพังเสียหายราบเป็นหน้ากลองกว่าห้าสิบหลังนะครับ
ชาวบ้านทราบเรื่องก็มาเก็บอัฐิบรรพบรุษด้วยความเศร้าใจแล้ว
เท่าที่จะเก็บกันได้แล้วก็รวมตัวกันไปร้องเรียน
เพื่อขับไล่เจ้าวาดจากการกระทำดังกล่าว
ส่วนเรื่องของคดีความคาดว่าจะเป็นลักษณะของการทำให้เสียทรัพย์
ทีมข่าวก็เลยไปเดินสำรวจรอบวัดดูค่ะคุณผู้ชม

พอไปดูจุดที่เกิดเหตุเนี่ยตรงนี้ค่ะ
เป็นป่าช้าต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยมีหลายต้น
มีเจดีที่บรรจุอัฐิคนตายเก้าหลังตั้งอยู่
แล้วก็มีเศษซากเจดีที่ถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยค่ะ
กระจัดกระจายเต็มพื้นที่ป่าช้าเลย
ชาวบ้านบางคนยังเดินอยู่นะคะ
เพื่อค้นหาอัฐิของบรรพบุรุษ
แล้วมันเละราบเป็นหน้ากลองแบบนี้
น่าเห็นใจคนในครอบครัวเขาก็เดินหา
อยากจะเก็บเอาไว้อะค่ะก็พยายามเดินหากันอะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนางบุญถิ่นม่วงแพร่
ชาวบ้านที่ถูกรถแบ็คโฮลทำลายเจดีเก็บอัฐิบรรพบุรุษนะคะ
เขาก็บอกว่าวัดนี้เก่าแก่นะแปดสิบปีได้
บรรพบุรุษของเธอบริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัดด้วย
นำอัฐิของปู่ย่าตายายญาติอยู่ที่นี่กันหมดเลยค่ะ
บรรจุไว้ในเจดีที่สร้างขึ้นมา
ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
กันยายนที่ผ่านมาชาวบ้านโทรมาบอก
ว่าพระใบดีกาสมพงศ์เจ้าอาวาสวัด
สั่งให้รถแบ็คโฮลทำลายเจดีเก็บอัฐิบรรพบรุษของเธอและชาวบ้าน
ไม่เหลือชิ้นดีเธอก็รีบไปวัดเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่เห็นมีสภาพแบบนั้นคือราบเป็นหน้ากลองไปแล้ว
เสียใจมากนะคะที่บรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว

เจ้าอาวาสวัดไม่ได้บอกก่อนเลย
ชาวบ้านไม่ได้เตรียมการอะไรเลยไม่แจ้งเหตุผลด้วยว่าทำทำไม
ที่ผ่านมาเจ้าอาวาสไม่ค่อยถูกกับชาวบ้านบางคน
แต่ก็ไม่ควรจะมาทำแบบนี้
หลังเกิดเรื่องเจ้าอาวาสก็หายไปเลยค่ะ

ไม่รู้เลยนะพี่เดินเข้ามาเนี่ยพี่ร้องไห้เลย

เพราะว่ากระดูกตายายกระดูกปู่กับย่า

แล้วก็ยังมีพี่สาวลูกป้าพี่เขย
ถ้าจะรวมจริงจริงเนี่ยประมาณสี่ห้าเจดีด้วยซ้ำค่ะอ่า

พี่ยังนึกนะคนที่เขาโดนกระดูกพ่อแม่

แต่กระดูกพ่อแม่พี่อยู่บนวัด
ค่ะแล้วการเขาก็ทำกันอย่างนี้
พี่คุยกับชาวบ้านเลยว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
พี่ไม่ยอมขนลุกเลย
เพราะว่ากระดูกเนี่ยเกลือนกลาดไปหมดเลยนะ

ห่อผ้าขาวโกรธที่แตกโดนแม็คโคทับ
เกลือนกลาดไปหมดเลยค่ะ

แบบรู้สึกโอ้โหสมเพศเวทนามาก
ขนาดตายไปแล้วยังถูกรบกวนขนาดนี้

ที่ไหนเขาไม่มีใครเขาทำอย่างนี้หรอก

พี่ว่าโตมาพี่ยังไม่เคยเห็นคดีเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะ
ถ้าจะทำลายเขาก็ต้องย้ายเอาอัฐิไปไว้ยังที่ที่เหมาะสม

ขอให้บอกให้ปรึกษาเราร่วมมืออยู่แล้ว
ชาวบ้านก็ทำได้แค่มาเดินหาแล้วฮะ
ว่าจะยังมีโกรธที่เก็บไว้ในเจดีเนี่ย
เผื่อจะยังหลงเหลืออยู่ยังไม่พังเสียหายทั้งหมด
ค่ะแต่พอมาเห็นสภาพที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นแบบนี้
เป็นกระดูกของพ่อของแม่ของปู่ย่าตายาย

ถ้าโกรธยังไม่พังเสียหายแล้วกระดูกยังอยู่ในโกรธ

ก็ไม่รู้ว่าจะจำโกรธของญาติพี่น้อง
บรรพบุรุษของเราได้หรือเปล่าว่าอันไหนคือของใครอะไรยังไง
แล้วปัญหาคือไม่บอกเขาก่อน

ไม่บอกเหตุผลไม่ถามถ่ายกันก่อนแล้วก็มาทำแบบนี้
แล้วเวลาถึงวันสำคัญที่ทางครอบครัวจะต้องไปกราบไหว้
ฐิบรรพบุรุษเนี่ยเขาจะทำยังไงกัน
โกรธที่แตกไปแล้วแล้วกระดูกแบบเกลื่อนกระจายไปหมดเนี่ย
เขาจะไปเก็บไปทำยังไงกันเนี่ยใช่ไหม
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยไปขอดูค่ะ
ที่ในโรงศพที่เก็บอัฐินะคะ
หลังจากช่วงเช้าชาวบ้านนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธี
แล้วก็เก็บเศษซากอัฐิที่กระจัดกระจายอยู่
นำไปทำพิธีเผาในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้

ว่าบางทีก็ไม่รู้แล้วว่าอัฐิของใครเป็นของใครนะคะ
ก็พบว่ามีอัฐิและโกรธเยอะเลยค่ะ
ส่วนที่ฝาโลงตรงบริเวณขอบโลงศพ

ก็ถือวิกฤตนี้มาดูตัวเลขด้วย

แต่ก็มันก็มีตัวเลขอยู่ที่ขอบฟ้าโล่งอะนะคะ

ที่วัดนี้มีพระสงฆ์หกรูปนะคะ
ก็มักจะถูกเจ้าอาวาสรูปนี้ดุตลอดเลย
ดุดาไล่ออกจากวัดจนพระลูกวัดกลัว

ว่าเจ้าอาวาสทำไปเพราะสาเหตุอะไร

บอกว่าพระสมพงศ์เนี่ยท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
จ้างเขาให้เอารถแบ็คโฮลไปขุดลอกคลอง

อ้าวบอกว่าให้มาทำลายเจดีเก็บอัฐิที่อยู่ในวัด

จะใช้พื้นที่สร้างสารา ครับ
แล้วก็อ้างว่าไม่มีอัฐิแล้ว
ไม่มีอัฐิหลงเหลือในเจดีเหล่านี้แล้ว

แต่พระรูปนี้ก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีแล้ว
ไม่มีอัฐิแล้วถูกคนติดยาบ้ามาขโมย

เพราะว่าโกรธเป็นทองเหลืองบางทีพวกนี้มันเอาไปขาย

ก็เลยเชื่อพระที่จ้างมา
แล้วเขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะพร้อมรับผิดชอบ

ขับรถแบ็คโฮลตะลุยเหยียบทำลายเจดียี่สิบกว่าองค์นะคะ

ครั้งแรกไม่ทำครั้งสองอะยอมทำ

แล้วก็เปิดเผยว่าการทำลายไม่ได้ทำลายทั้งหมด

ฐิเอาไว้ประมาณเก้าองค์เพราะเห็นว่ายังใหม่อยู่
น่าจะยังมีคนในครอบครัวมาทำพิธีอยู่ก็เลยไม่ทำลาย

ช่วงเวลาที่เขาขับรถแบ็คโฮลทำลายเจดีเนี่ยนะคะ
มีพระสมพงศ์มีพระลูกวัดมีมรรคทายกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
เขายืนยันแบบนี้นะคะว่าไม่ได้ทำตามภารการนะ

มีพระยืนอยู่ด้วยสุดท้ายก็มารู้ว่าชาวบ้านไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าพร้อมรับผิดชอบแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ทำตามคำสั่งที่พระสั่งอะ ตอนนี้เงินค่าจ้างก็ยังไม่ได้เลยนะ

แล้วพระที่สั่งเนี่ยที่จ้างมาก็หายไปแล้วหนีหายไปแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
ส่วนเรื่องลี้ลับ หรือเห็นพลังงานอะไรบางอย่างตอนทำลายเจดีเก็บอัฐิเนี่ย
ไม่เจอไม่เห็นอะไรฟังเสียงคนขับรถแบ็คโฮดูค่ะ
เขาบอกว่าไม่มีแล้ว เขาบอกว่ากระดูกมันหายหมดแล้วเพราะไอ้ไอ้พวกยาม้าเนี่ย
มันลักไอ้นั่นไปขายมันก็ไม่มีแล้วเขาว่าอย่างนี้
จะใช้สถานที่จะสร้างศาลา เราก็ ย่ำเลย ย่ำจนแบน
แล้วก็บอกย่ำให้แบนหน่อยเดี๋ยวจะเอาดินโถม ดีนะย่ำขนาดนั้นยังไม่แบนเท่าไหร่
ถ้าเดินอีสานเที่ยวแม่งหมดไม่เหลือเลย แบนติดดินหมด
แต่จริงอย่างอย่างพระองค์เนี่ย
เขาต้องถามญาติโยมก่อนว่า
เออตรงนี้หลวงพ่อจะลื้อจะค้นอะไร

ต้องถามญาติโยมแต่หลวงพ่อถ้าไม่พูด
แกแกอยู่มาเจ็ดแปดปี
แกคิดว่าอันนี้มันหมดสภาพ

แกก็เลยให้เราย่ำทิ้ง
ทำไมเราไม่แบบ

แย้งตรงไหนอะเที่ยวแรกก็ไม่ทำ

เอายามก็ยามนี่หมดกวาด กลวบกลคือ
เจ้าวาดวัดตอนนี้ก็หายตัวไปแล้วนะ
ถ้าทางสงฆ์เนี่ยก็คือถูกปลด

วัดเกาะ พิกุลศรี โสพลไป เรียบร้อยแล้ว นะครับ ความ จริงถ้า จะบอกว่าไม่ เห็น มีใคร มา กราบไหว้มาทำพิธี อะไร คือชาวบ้านก็คนในละแวก ไม่จะไม่มีไม้ หมู่บ้าน ก็ไม่มี ไม่มี หรอกเพราะคนคนนี้ไม่ไม่ รู้จักว่าผี หน้าตาเป็นยังไงไม่เคย กลัว ค่ะ
ทั้งนั้น ท่านก็ประกาศก็ได้ใช่ไหมประกาศว่าเดี๋ยวทางวัดจะใช้ที่แบบนี้แบบนี้นะ
ญาติโยมว่ายังไง ใช่ไหม
อืมส่วนเรื่องทางคดีความนะครับพันธุ์ตำรวจเอกกสินธรรมรงศรีศุกร์
ท่านภูมิกับการสพบ้านนาบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ก็ให้พนักงานสอบสวนไปสอบถามชาวบ้านแล้วทั้งหมดสิบเก้าคน
แต่ก็ยังมีอีกสัก สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับ
ก็อยู่ในระหว่างการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนการสอบปากคำคนขับรถแบ็คโฮให้การว่าเจ้าอาวาสจะใช้พื้นที่สร้างสาราริมน้ำ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนก็กำลังเร่งติดตามตัวพระสมพงศ์อยู่
เพื่อมาให้ปากคำนะฮะแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้ยังติดต่อ
ไม่ได้นะครับ เมื่อวานทางเจ้าคณะอำเภอ ได้ได้เชิญมาดูพื้นที่แล้ว
วันนี้เจ้าคณะตำบลก็จะเข้ามารักษาการเนื่องจากท่านไม่อยู่พื้นที่
ก็เมื่อกี้ ช่วงที่ผ่านมาก็ได้ประชุมชาวบ้านทั้งหมดแล้วก็คือ
รับข้อเสนอไปสี่ข้อ ในส่วนของทางธรรม ทางทางทางพระก็ไปดำเนินการ
ในส่วนของทางตำรวจก็ดำเนินการคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยให้ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วเราจะรีบดำเนินคดีให้
เร็วที่สุดและมีความยุติธรรม
ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาพระสมพงศ์แล้วนะครับ
ก็คือข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
เพราะว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินซึ่งเป็นเจดีเก็บอัฐิของชาวบ้าน
แม้ว่าจะเป็นที่วัดแต่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของชาวบ้านเขา
ตรงจุดนี้นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมกัน
ก็ต้องตามตัวให้เจอนะคะ